คุณผู้ชมครับอีกเรื่องหนึ่งการทำงานทุกอาชีพ
เรื่องของความปลอดภัยทำงานการทำงานเป็นเรื่องสำคัญครับ
คุณทำงานกับเครื่องจักรเครื่องกล คือช่างคนนี้ฮะ
เขายกตู้คอนเทนเนอร์แล้วปรากฏว่าพลาดถูกไฮดรอลิกนะครับ
คุณผู้ชมครับหนีบเข้าที่ขาเป็นแผลชะกันเลย
เพื่อนเพื่อนต้องรุมเข้าไปช่วยกันแบบนี้แหละฮะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในบริษัท
คอนเทนเนอร์สแปร์พาร์ทจำกัดนะครับในพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตะบนหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีตำรวจกู้ภัย เพียวเยี่ยงไทยนะครับ
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นลานตู้คอนเทนเนอร์
ตู้คอนเทนเนอร์จอดอยู่ใครทำงานแบบนี้ดูข่าวนี้หน่อยนะ มันเป็นอุทาหรณ์อย่างดีเลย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
แล้วเอาตัวลงมาโอ้โหประถมพยาบาลกันไปบนรถกู้ภัยเลย
นี่แหละครับส่งไปที่โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาให้แพทย์รักษาต่อไป
ความปลอดภัยในการทำงานเป็นเรื่องสำคัญนะครับเครื่องจักรเครื่องกลนะครับ
ปิดสวิตช์นะฮะให้แน่ใจเสียก่อนว่ามันปิดแล้วนะครับ
ซ่อมแล้วค่อยเปิดสวิตช์แล้วค่อยทดสอบเนี่ยมันทำงานขึ้นมากระทันหันมันหนีบเลยอะ ครับ ครับ
อย่าไว้ใจมันนะคะเรื่องของเทคโนโลยีต่างเนี่ยบางทีเราไปควบคุมมันไม่ได้นะคะ